ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรักคนโสดเป็นระยะที่มีเสน่ห์
เป็นจังหวะให้บอกความรู้สึกกับคนที่หมายปอง
คนมีคู่จะรักกันทวีคูณหากงอนกันอยู่จะกลับมาสู่ภาวะปกติ
สุขภาพร่างกายอ่อนแอโรคภัยเบียดเบียนได้ง่าย
ควรพักผ่อนมากเดินเหินให้ระมัดระวังอาจลื่นสะดุดหกล้ม
ระวังติดเชื้อ การเงินรายรับรายได้เป็นไปด้วยดีมีสภาพคล่อง
เงินทองค่อนข้างราบรื่นควรปฏิเสธคนที่มาขอยืมเงินทอง
หรือขอเครดิตค้ำประกัน ลูกหนี้จะถูกเร่งรัดหนี้สินจนเครียด
การงานเป็นช่วงที่เหมาะกับการรับช่วงงานจากชาวบ้าน
แก้ปัญหาให้คนที่ทำงานค้างไว้ให้วางแผนงานอย่างใจเย็น
และรอบคอบเป็นพิเศษ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์